คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่
ที่เป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดแทงแฟนสาวจนเสียชีวิต
จากการชนะสูตรเบื้องต้นก็คือยี่สิบกว่าแผล
ก็พยายามที่จะยื่นเงินสดเป็นหลักทรัพย์ในการขอประกันตัว
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีอุกชะกัน
กลัวว่าได้ประกันตัวออกไปจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าจะหลบหนี
ไม่ได้ประกันตัวนะคะสุดท้ายไม่ได้ประกันตัวก็ต้องไปนอนคุก
แต่ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ถามถอยนะว่าตกลงแล้วอยากจะขอโทษอยากจะอะไรไหม
ทอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษแฟนสาวของเขา
อยากจะขอโทษแม่ของแฟนสาวของเขา
เขาบอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
แต่ผมอยากขอโทษต่อหน้ามากกว่า อืม

นี่นะคะนี่คือจังหวะที่ทางพนักงานสอบสวนสอนอคันนายาวอะค่ะ
คุมตัวทอยออกมานายธนพัฒน์ชนะกูลพิสารอายุ
พามาขึ้นรถเพราะว่าจะพาไปฝากขังที่สารอาญามีนบุรีนะคะ
นี่ค่ะจังหวะนี้เป็นผู้ต้องหาใช้มีดแทงนางสาวชัดสรรสุวรรณกิจหรือคุณพิม
อายุยี่สิบห้าแฟนสาวจนเสียชีวิต ที่บ้านแถวแถวคลองสาวากรุงเทพอะนะคะ
คือระหว่างที่ตำรวจนำตัวขึ้นรถนะคะ
ทอยผู้ต้องหาเนี่ยก็บอกว่าอยากจะขอโทษ แฟนสาวที่ตัวเองแทงจนเขาเสียชีวิตเนี่ยนะ
อยากจะขอโทษครอบครัวเขาด้วยแต่อยากขอโทษต่อหน้ามากกว่า
ถ้ามีโอกาสอยากจะไปขอขมาศพเขาพูดเอาไว้แบบนี้ก่อนขึ้นรถไปตามภาพเมื่อสักครู่
ตำรวจก็นำตัวถอยไปสอบปากคำเพิ่มอะนะคะ
คือทอยเนี่ยเขามีทนายความก็คือทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนะคะ
ก็ร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วย ทอยทอยเขาก็ยังใส่ชุดเดิมนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตดูชุดเดิมชุดเหมือนกับเมื่อวานเลย
มือข้างขวา พันผ้าสีดำเอาไว้ด้วย คาดว่าถอยๆเองก็คงจะบาดเจ็บ
จังหวะที่ก่อเหตุที่ใช้มีดในการก่อเหตุ พันตำรวจโทวีระงามเลิศรองผู้กำกับ
บอกกับทีมข่าวว่าคือตำรวจเนี่ยสอบปากคำเพิ่มลงบันทึกถ้อยคำ
เบื้องต้นนะตอนนี้นะคะคือผู้ต้องหาเขามีทนายความ
และผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาปฏิเสธนะ
เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
บอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แล้วเขาก็มีทนายความมาร่วมรับฟังการสอบปากคำ
ทีนี้ท้ายคำร้องทางพนักงานสอบสวนเขาคัดค้านการประกันตัวเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ
ครอบครัวของผู้ต้องหารวมถึงทนายความค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็จะยื่นขอประกันตัวก็ยื่นคำร้องพร้อมทั้งหลักทรัพย์
เงินสดสี่แสนนะคะขอประกันนะคะแล้วบอกว่าถ้าได้ประกันเนี่ยจะยอมติด
กำไรข้อเท้ากำไรอีเอ็มอะค่ะ จะได้สำหรับติดตามตัวได้ง่าย
ยืนยันว่าจะไม่หนีไปไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
สารอาญามีนบุรีพิเคราะห์คำร้องแล้วบอกว่าโอ้โห
คดีนี้มันเป็นคดีร้ายแรงอัตราโทษสูงทางพนักงานสอบสวน
ก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยกลัวว่าถ้าปล่อยไป
ได้รับการประกันตัวไปกลัวจะหนีสุดท้ายคือสารท่านไม่อนุญาตนะคะ
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วก็ยกคำร้องไป
ทนายเจมส์บอกว่าเรื่องการขอประกันตัวเนี่ยยังจะขอนะคะขอต่อก็คือเดี๋ยวจะเขียนอุทธรณ์ไปให้ศาล
มูลแบบนี้ค่ะทนายเจมส์บอกว่า ลักษณะพฤติการของทอยทอย ยังไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงของฝั่งผู้ต้องหา
ที่จะมาสนับสนุนหรือแก้ต่างให้ตัวเองการด่วนสรุปว่ามีพฤติการร้ายแรง
มันไม่เป็นธรรมกับผู้ต้องหา ทอยทอยไม่ได้มีพฤติการหลบหนีด้วย
ก็ยื่นเขียนอุทธรณ์ไปแล้วเรื่องของการประกันตัว
ก็รอสารพิจารณาน่าจะสักสองสามวันถึงจะรู้นะคะดังนั้นวันนี้ทอยทอยต้องเข้าเรือนจำไปก่อน
วันนี้ต้องเข้าเรือนจำไปก่อนเพราะว่าไม่ได้ประกันในวันนี้เดี๋ยวรอ
รอการอุทธรณ์เดี๋ยวจะมาฟังคำสั่งกันอีกครั้งสัปดาห์หน้าว่าได้ประกันตัวหรือเปล่า
เหตุที่บอกว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีเนี่ยนะครับถ้าเขามีพฤติการหลบหนีจริงเขาคงไม่โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเขาเองนะครับเนื่องจากในที่เกิดเหตุอยู่แค่สองคนนะครับถ้าเขาจะหนีเขาหนีตั้งแต่วันนั้นละนะครับ
หลักประกันตัวหลักหลักทรัพย์เนี่ยก็คือวงเงินของเขาอย่างสี่แสนบาทนะครับ
ผมก็คุยกับพี่ชาย ครับซึ่งพี่ชายก็ สอบถามประวัติเบื้องต้นก็คือ
เขาไม่มีพฤติการ อารมณ์รุนแรงร้ายแรงหรือเคยเคยต้องโทษคดีอาญาหนักๆ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังสองจิตสองใจอยู่ว่าน้องทำจริงไหมหรือน้องไม่ได้ทำหรือยังไง
ก็ต้องขอขอให้ได้สอบข้อได้จริงจากน้องในภาวะที่น้องสภาวะ สติสตังแบบ สมบูรณ์ซะก่อนนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานที่ผมไปเนี่ยคือน้องไม่พร้อมที่จะให้ข้อได้จริง
และมีภาพเหตุการณ์บางอย่างที่น้องไม่สามารถตอบได้ เพราะเข้าใจผมผมผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในภาวะของอารมณ์ของการตกใจ
นี่นะคะทนายเจมส์ก็รับเป็นทนายความให้กับถอยผู้ต้องหา
ทีนี้ค่ะพี่ชายของถอยก็มายื่นขอประกันตัวน้องชายเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าคือเขากับถอยไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
หน้าที่การงานก็แตกต่างกันพี่ชายเป็นช่างน้องชายเป็นดารา
ทอยก็ร่าเริงไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกับใครด้วยซ้ำ
พี่ชายบอกตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าน้องชายจะก่อเหตุอะไรแบบนี้ได้
จากการพูดคุยกับน้องชายน้องชายบอกกับพี่ว่าสำนึกผิดนะคะ
แล้วก็เครียดมากด้วยน้องชายบอกกับพี่ว่าผมทำผิดไปแล้วนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะพอสารไม่ให้ประกันตัว
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็นำตัวถอยผู้ต้องหาไปเรือนจำพิเศษมีนบุรีนะคะ
นี่ค่ะรถแบบนี้นะคะก็พาไปเรือนจำ
ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถจะพาไปเรือนจำเนี่ยค่ะ
ก็มีกลุ่มเพื่อนมาให้กำลังใจ บอกให้สู้
ถอยก็มองออกมานอกรถผู้สื่อข่าวบอกว่า
สังเกตเห็นว่าน้ำตาคลอนะคะน้ำตาคลอ แล้วก็พยักหน้า
ยื่นได้แค่นิ้วออกมานอกรถคุณผู้ชม
ได้แค่นิ้วแบบนี้ เหมือนกับบอกลาด้วย
ขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจด้วย
นี่ค่ะแล้วถอยก็ถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำนะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ยังคงลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ได้เจอกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวของน้องพิมด้วย
วันนี้คุณแม่กับพี่สาวเนี่ยมาเอาพวก เอกสารต่าง
ทะเบียนบ้านเอกสารประจำตัวน้องพิมไปประกอบการแจ้งใบมรณบัตรนะคะ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยใส่ชุดดำมาสีหน้าก็ยังไม่สู้ดีค่ะ
คุณแม่ยังทำใจไม่ได้เลยทีมข่าวก็ได้คุยกับคุณแม่นะคะ
ก็บอกคุณแม่ว่าแม่รู้หรือยัง
ว่าถอยเนี่ยถูกนำตัวส่งเรือนจำแล้วนะ
แล้วคำพูดสุดท้ายที่ถอยพูดกับผู้สื่อข่าวเนี่ย
บอกว่าอยากจะขอโทษพี่พิมอยากจะขอโทษพ่อแม่พี่พิม
อยากจะมาขอโทษต่อหน้าอยากจะขออโหสิกรรม
เรื่องนี้แม่ว่ายังไงแม่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้แม่มาทำเรื่องเอกสารการตายแม่พูดแค่นี้ ทีมข่าวเราก็เลยถามว่าแล้วที่ทอยทอยเขา
แม่แม่อโหสิกรรมให้ถอยไหมแม่บอกสั้นนะคะว่า ไม่ค่ะแม่ขอเวลาทำใจก่อนแล้วแม่ก็เดินขึ้นรถ
แล้วก็รถก็ขับออกจากบ้านไปนะคะ พอดีแม่จะต้องรีบไปทำธุระ ใช่แม่เมื่อเช้าเขา
เมื่อเช้าหนูไปเจอทอยทอยเขาบอกหนูว่าอยากขอโทษคุณแม่ เขาบอกว่าอยากขอขมาอยากขอโทษอยากมาขอโทษพี่พิมพ์ต่อหน้าอยากมาขอขมา อโหสิกรรมไหมแม่คำเดียวอโหสิกรรมไหม อะไรนะคะ เหมือนกันค่ะ ให้แม่ทำใจก่อน คุณผู้ชมคะมีเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเธอก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้มานาน
ชื่อว่านางสาวทันสิตานะคะ
เธอบอกว่าก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมรุนแรงระหว่างถอยกับตัวผู้เสียชีวิตเลย
รับว่าในคืนวันเกิดเหตุก็มองเห็นจากหน้าบ้านเธอนะ
เห็นว่าทอยเนี่ยนั่งดื่มแอลกอฮอลอยู่ที่ห้องโถง
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรงขนาดนี้
เพราะว่าทั้งคู่เห็นว่าเขาก็รักกันดีนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าประมาณหกเดือนก่อน
เห็นตัวผู้เสียชีวิตกับทอยทอยเนี่ยเขาก็เริ่มไปมาหาสู่กันแล้วเขาก็คบกันฝ่ายชายเข้าออกบ้านตลอด เคยมีเหตุการณ์
ที่มีรถพยาบาลนะคะมารับตัวคุณพิมผู้เสียชีวิตนะคะก่อนหน้านี้เหมือนกับรถพยาบาลมารับ
ปวดท้องทุรนทุรายคล้ายกับกินอะไรไปเป็นจำนวนมาก

แต่ว่าสังเกตดูก็ไม่ได้อาเจียนไม่ได้น้ำลายฟูมปากอะไร
สุดท้ายเพื่อนบ้านมาบอกว่าคุณพิมผู้เสียชีวิตเนี่ยเธอเป็นโรคซึมเศร้าที่ปวดท้องทุรน
ทุรายรถพยาบาลมารับคราวก่อนอะเหมือนกับเธอกินอะไรแปลกปลอมเข้าไปเพื่อทำร้ายตัวเองอันนี้เพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนบ้านบอกว่า
คือตัวผู้เสียชีวิตเขาก็เหมือนกับเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อย
ก็เคยเห็นเคยได้ยินตัวผู้เสียชีวิตตัวคุณพิมเนี่ย
ตะโกนคุยโทรศัพท์แล้วก็มีการพูดจาเสียงดังต่อว่าปลายสาย
ก็พอจะรู้ว่าเธอเป็นคนอาจจะมีหลายบุคลิกแล้วก็อารมณ์รุนแรงอะค่ะ ค่ะ
ก็สองท่านก็คือแฟนเขากับคุณทอยนั่งทานเหล้า
ไม่มีตอนที่เขาทานข้าวทานเหล้ากันเขาก็ไม่มีปากเสียงอะไรเลย

เขาก็ดูรักแล้วก็ตอนแรกคิดว่าน้องเอ๊ะทำไมปกติก็น้องเขาดี
ทำไมรถพยาบาลมารับถึงที่อะไรอย่างนี้
เขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราคิดทางนั้นไปไง
เพราะตอนนั้นพี่ไม่รู้เลยว่าน้องเขาเป็นโรคซึมเศร้า
เพราะปรุงอย่างนี้มาออกมาอะไรอย่างนี้แล้วก็บิดบิดไปบิดมา
ไม่คิดว่าไม่ใช่นะ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นที่ปากมากกว่าไง
เหมือนมีน้ำลายฟูมปากอะไรอย่างนี้แต่นี่มันไม่มี
ที่พี่คุยกับน้องผู้หญิงอะค่ะน้องผู้หญิงก็ปกติทุกอย่างนะ
เจอกันเขาก็ยิ้มให้อะไรอย่างนี้

ที่บอกว่ามันจะหายไปได้ไงหาไม่เจอได้ไงวะเนี่ย
กำลังโทรด่าโรงแรมอยู่ตอนที่เขาเดินมารับของกับพี่เขากำลังโทรอะ

นี่นะคะก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตและข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะคะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตัวคุณพิมผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านเขาบอกว่าคือหลังจากเกิดเหตุที่คุณพิมโดนแทงตายคาบ้านเนี่ย

เพราะก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านที่เป็นบ้านหลังติดกันกับบ้านของคุณพิมอะ
เคยมีคนเสียชีวิตมาหนึ่งศพ

คุณทันสิตาก็เลยบอกว่าโอ้โหบ้านเธอเลยฮวงจุ้ยคงไม่ดีมากเอาแน่เลยอะ
เพราะบ้านตรงกันข้ามสองหลังเนี่ยค่ะที่หลังติดกันอะ

เธอเลยบอกว่าเธอกลัวนะคะเธอกลัวมาก
คือหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็เครียดแหละ
เรื่องของมีคนตายสองหลังติดกันแล้วอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านเธอเลยเธอบอกว่าเธอขายบ้านเลยนะ
เพราะว่าคือที่เสียชีวิตทั้งสองหลังไม่ได้เสียชีวิตจากสถานการณ์ธรรมชาติไง
เริ่มเก็บของไปนอนที่อื่นดีกว่าไปนอนคอนโดอะไรแบบนี้ค่ะ
โดยวิสัยของทุกวิญญาณสามวันถึงจะรู้

แฟนบอกว่าต้องไปอยู่คอนโดที่นี่ฮวงจุ้ยไม่ดี
ก็ตั้งแต่กลิ่นนี้แล้วอะแล้วก็ตีกันบ่อยมากอะไรอย่างนี้
ใช่อยากขายทิ้งเลยแต่ประกาศขายแล้วนะคะ
หมู่บ้านนี้จะขายไม่ได้เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอาถรรพ์น่ะ
คือเราได้ข้อมูลมาจากนางกรปภาจันทรโชธคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ
เขาเล่าเรื่องของบ้านหลังติดกับบ้านน้องพิมที่เมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าหลังนั้นก็มีคนตายเหมือนกันนะคะ
เขาให้ข้อมูลมาว่าหลังนั้นก็คือเป็นการถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
บ้านหลังเนี้ยหลังสีชมพูข้างเห็นไหมคะทางซ้ายเนี่ย
หลังนี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เมื่อสามปีก่อนค่ะมีพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันสามคนครอบครัวหนึ่ง
ต่อมาในครอบครัวมีปัญหาสามีเนี่ยทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตคาบ้านค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการหมู่บ้านคนนี้นางกรประพาเขาบอกว่าเหตุการณ์มันก็ใกล้เคียงกันเนาะ
ก็คือฝ่ายชายทำร้ายฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตแถมบ้านเนี่ยอยู่ติดกันแบบ อ่าคุณผู้ชม กำแพงเดียวกันใช้คำนี้ดีกว่า
ติดกันแบบนี้เลยซึ่งตอนนี้บ้านหลังนั้นเนี่ยบ้านหลังสีชมพูข้างข้างบ้านน้องพิมเนี่ย
ยังถูกปิดตายนะคะไม่มีคนอยู่รอประกาศขายแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาซื้อค่ะ
เพราะมีคนตายคาบ้าน ทีนี้พอเกิดเหตุแทงกันตายที่บ้านน้องพิมอีกเนี่ย
คณะกรรมการหมู่บ้านกับลูกบ้านเขาบอกว่า อ้าวนิมนต์พระเถอะทำบุญหมู่บ้านกันดีกว่า
แล้วก็มาทำบุญที่บ้านทั้งสองหลังนี้ด้วยหลายคนมองว่ามันมันมันเรียกว่าอาถรรพ์ได้หรือยัง
มันอยู่ติดกันเหตุการณ์คล้ายกันผู้หญิงถูกทำร้ายเสียชีวิตเหมือนกัน
ก็เลยกลัวกันไปนะคะว่าแล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่สามที่สี่ที่ห้าตามมาหรือเปล่า
เหมือนลักษณะลักษณะนั้นนะลักษณะนั้นเหมือนว่า

เหมือนตายแบบโดนคนอื่นกระทำอะ
ลักษณะกระทำนุนกระทำดีกว่า
ประธานกลุ่มว่าจะเออลองทำหลายอย่างทำจะเลี้ยงพระอะไรนะ
เพราะว่าเราไม่ทำมานานแล้วตรงนี้ช่วงนี้โควิดด้วยเนาะ
ประธานก็ท่านก็ไม่ได้ประชุม ประธานท่านก็ไม่ได้ประชุมลูกบ้านเลยนะตั้งแต่เป็นมาสองปี

ลักษณะนั้นนะคะคิดว่าอย่างนั้นจากคุย

ก็จะทำสักอย่างหนึ่งให้มันดีขึ้นนะ
ทำบุญให้หมู่บ้านให้พื้นที่
นี่นะคะซึ่งคุณพิมก็ถูกแทงยี่สิบแผล
นี่คือจากการชนะสูตรเบื้องต้นนะมันมี สองแผลใหญ่ที่ใช่ค่ะ
หน้าอกทะลุปอดเลยแล้วก็ที่คอด้วยอีกหนึ่งจุดนะคะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นคือแฟนสาวถูกแทงยี่สิบแผล
เชื่อว่าทันทีที่คุณผู้ชมทุกคนได้ยินข่าวนี้

มันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุคืออะไรปมเหตุมันคืออะไร
เดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับไปนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันมีอะไรที่จะเป็นปมเหตุ
ทำให้ก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้ได้

ทอยเนี่ยค่ะเขาอ้างว่าแฟนสาวไม่พอใจ
ที่ไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงเต็มตัวโดยไม่ได้บอกเธอ
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก่อนที่ทอยทอยจะเกาะเหตุ
มาดูกันนะคะว่าระหว่างนั้นเนี่ย

มีใครรู้เห็นความผิดปกติอะไรไหม
อะไรจะเป็นปมเหตุได้บ้าง
เที่ยงห้าสิงหาคมค่ะ

ใส่เสื้อฮูตสีแดงตัวเดียวกันกับที่ก่อเหตุนะคะ
เซ็นสัญญากับคุณเอมมี่แม็กซิม
ที่ออฟฟิศย่านดอนเมือง
ก็คือจะไปแสดงซีรีส์อะไรให้เนี่ยนะคะ
ก็ไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดคุณเอมมี่ด้วย

เพื่อนของคุณเอมมี่ที่ออฟฟิศ
แล้วก็นั่งเล่นอัดคลิป บอกว่าอยากตัดผมผมยาวแล้ว
นี่นะคะลักษณะแบบนี้บอกว่าผมยาว ห้าโมงเย็นของวันที่ห้าสิงหาคมนะคะ
เข้าไปที่บ้านคุณพิมแฟนสาวประมาณเนี้ยเกือบเกือบจะสองทุ่ม
ตีหนึ่งก็คือเข้าสู่วันที่หกสิงหาคมช่วงเวลานั้นแหละค่ะ
ว่าเอ๊ะตอนที่คุยมันมีอะไรไหมอะได้ คุย อะไรกัน บ้างอะ อืม มันมีสัญญาหรือเปล่า
ทอยปกติมากไม่ได้มีอารมณ์โกรธฉุนเฉียวหรือเครียดอะไรเลย
เขาสนิทกันมากนะคะเล่นละครด้วยกันเข้าคู่กันตลอด
แต่ไม่เคยรู้นะว่าถอยมีแฟนค่ะล่าสุดวันนี้นะคะ
ไม่ได้เป็นปมเหตุที่ทำให้ถอยทะเลาะกับแฟนสาวนะ
บางทีชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสังเกตใช่ไหมคะเพราะก่อนอันนี้มีข่าวเป็นคู่จิ้นไง
เล่นละครด้วยกันอะไรแบบนี้เขาก็เลยบอกเปล่ามันแค่เป็นกระแสคู่จิ้น
จริงแล้วไม่มีอะไร โกรธหรือเครียดไม่รู้ด้วยว่าน้องมีแฟนครับคือผมมาถ้าต้องทำงานกับใครแล้วอะใช้ความผูกพันที่พอมีตั้งแต่ที่รู้จักกับน้องมาไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น

แบงค์แบบ
ไม่รู้ว่าถ้าเราดูแลน้องได้ดีกว่านี้

เพราะในฐานะเราเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้แบบผมว่าผมว่าผมว่าไม่น่าเกี่ยว ผู้หญิงเขาตัวผู้หญิงเขาน่าจะแยกแยะได้บางคำว่าว่าว่านี่คือเรื่องงานอะไรเงี้ยครับ นี่นะคะก็คือเป็นเสียงสัมภาษณ์
คลิปต่อเนื่องนะที่ร้องไห้เนี่ยก็คือที่คุยกันตั้งแต่เมื่อคืนกับคลิป
ตั้งแต่เมื่อคืน ใช่แล้วก็อีกวันหนึ่งวันนี้ก็ถามเขาก็ยืนยันเรื่องของการที่ไม่ได้
เป็นกิ๊กอะไรกัน ค่ะทีนี้ถ้าฟังข้อมูลจากที่ตำรวจมาแถลงวันก่อนนะคะที่บอกว่าแผลที่บริเวณหน้าอกของน้องพิมเนี่ยยี่สิบกว่าแผลเนี่ยมันมีทั้งที่เป็นแผลตื้นมีทั้งที่เป็นแผลลึก

ซึ่งผลชนะสูตรพลิกศพน้องพิมเนี่ยออกมาแล้วนะคะ

มีสองแผลที่เป็นแผลลึก
ตรงหน้าอกถึงขั้นทะลุปอด
และมีอีกหนึ่งแผลที่ลำคอนะคะ

อวัยวะช่วงอกบาดเจ็บอย่างรุนแรง
จากการถูกแทงค่ะ

ยังไม่มีหลักฐานหรือว่ายังไม่มีอะไร
ที่จะยืนยันได้ว่าเกิดจากการกระทำ

แม้ว่าบาดแผลบางส่วนจะเกิดจากถอยจริง

เป็นแผลที่ทำให้เสียชีวิต

ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
แผลลึกที่ทำให้น้องพิมเสียชีวิต

ประเด็นนี้เนี่ยสื่อเองก็สอบถาม
กับผู้กำกับสนคันนายาวเมื่อวานนี้นะคะว่า
มันมีความเป็นไปได้ไหม

เรื่องนี้เนี่ยคุณหมอสตอรี่นะคะ

เขามีการให้ความเห็นเอาไว้

น้องพิมเนี่ยคือน้องเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ไม่มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองก็จะอยู่เงียบซึมเศร้ารู้สึกสิ้นหวัง
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าน้องพิมไม่ได้ป่วยแค่ซึมเศร้า

ซึ่งไบโพล่าเนี่ยมันคืออารมณ์และพฤติกรรมซึมเศร้าที่สลับกันกับภาวะเคลิ้มสุข
คือมันจะมีภาวะอารมณ์ที่มันสุดโต่งสุดคั่วสองอันนะคะสลับกัน
เป็นความรู้สึกหรือภาวะที่มีความตื่นเต้นดีใจมีความสุขอย่างมาก
โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็นโรคที่สารสื่อสมองผิดปกติ
แล้วยิ่งถ้าฟังจากคำให้การของถอยที่บอกว่าตอนประมาณสักช่วง
สองทุ่มใช่ไหมเออสี่ทุ่มใช่ไหมคะชวนกันดื่มเบียร์ยิ่งมีการดื่ม
แอลกอฮอลเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้สารสื่อประสาทเพี้ยนไปกัน
ใหญ่ถามว่ามีโอกาสที่จะทำร้ายตัวเองได้ไหม
ส่วนผลชนสูตรที่พบบาดแผลกว่า ยี่สิบ แผลที่ถูกแทงจนเสียชีวิต
ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็มีทั้งแผลตื้นแล้วก็แผลลึก
บางแผลเนี่ยก็มีลักษณะค่อนข้างกว้าง
ก็มันคงเป็นการแทงที่ลึกแล้วก็แรงจนถึงทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิต
อันนี้เป็นความคิดเห็นของหมอกอล์ฟนะคะ

จากกรณีการเสียชีวิตของน้องพิมนะครับ
พี่หมอกอล์ฟก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ

ทีนี้ถามว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้หรือเปล่านะครับ
บาดแผลที่เห็นเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะครับ
อันที่หนึ่งคือแบบแผลแบบตื้นๆเลยนะครับ ไม่ลงลึก
กับอีกอันนึงนะครับเป็นบาดแผลที่ใหญ่มาก
ปากแผลค่อนข้างกว้างแสดงว่าปักมีดลงไปเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ
แต่ถ้าเหนือราวนมขึ้นมาอาจจะเป็นขั้วหัวใจหรือเส้นเลือดใหญ่ก็ได้
ถามว่าตัวน้องพิมเป็นคนทำเองหรือว่าคู่กรณีเป็นคนทำนะครับ
ได้สองแบบนะครับคือถ้าเกิดน้องพิมเนี่ย
บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับซึมเศร้าจะไม่ทำร้ายตัวเองเลยนะครับ
จะอยู่เงียบคิดหมดหวังท้ออะไรของตัวเองไป
แต่เผอิญว่าทราบมาว่าเป็นไบโพล่า
คุณผู้ชมคะส่วนบรรยากาศที่ศาลาสิบสี่
บึงทองหลางย่านลาดพร้าวสาราที่ตั้งศพน้องพิม
ในการสวดพระพิธรรมศพคืนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ยังเป็นบรรยากาศโศกเศร้าคนในครอบครัวกอดกันร้องไห้นะคะ
โดยเฉพาะโอ้โหคุณแม่ค่ะคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลา
เมื่อช่วงเย็นคุณผู้ชมคะห้าโมงเย็นค่ะ
นายนเคนจักษุแก้วหรือเดย์ผู้บริหารบริษัทยามาอินเตอร์เทนเมนต์
เอมมี่แม็กซิมหนึ่งในผู้จัดของทางบริษัท
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ถอยไปเซ็นสัญญาด้วย
แล้วก็มีพนักงานของบริษัทนำพวงหลีดมา
มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องพิมนะคะ
แต่พี่สาวของน้องพิมบอกแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ไม่สะดวกรับพวงหลีด
บอกว่าคุณแม่ไม่สะดวกรับนะคะ

พี่สาวและลูกพี่ลูกน้องของน้องพิมก็เลยรับพวงหลีดแทน
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงเวลานี้นิดนึงค่ะ
ทีนี้ค่ะทางคุณเดย์คุณเอมมี่เนี่ย
เขาก็พูดคุยยกมือไหว้ขอโทษ
แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องพิมนะคะ

ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็พูดคุยกัน
พี่สาวของน้องพิมผู้เสียชีวิตก็รับไหว้นะคะ
แต่บอกว่าขอไม่รับซองสีขาวที่ใส่เงินช่วยเหลืองานศพ
คุณแม่ไม่รับพวงหลีด ญาติรับให้แทน
แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าขอไม่รับเงินเลย

หลังจากนั้นทีมงานของคุณเอมมี่ก็ไปเคารพศพของผู้เสียชีวิตที่หน้าโรงศพนะคะ
ทางครอบครัวก็อนุญาตนะคะ
แล้วก็ทั้งหมดก็ร่วมฟังการสวดพระพิธรรมในคืนสุดท้าย
ก็เป็นการยินยอมของทางครอบครัวของน้องพิมผู้เสียชีวิตนะคะ
หลังจากร่วมฟังสวดพระพิธรรมมาค่ะ
ทางคุณเดย์ทางคุณเอมมี่ต้นสังกัดของทอยเนี่ย

บอกว่าตั้งใจจะมาแสดงความเสียใจ
เข้าใจถึงความรู้สึกของครอบครัวผู้สูญเสีย
เหตุการณ์แบบนี้คงไม่มีใครรับได้แน่นอน
ส่วนเรื่องคดีความของถอยที่ไม่ได้รับการประกันตัว
ก็เคารพดุลยพินิษฐ์ของศาล
สุดท้ายแล้วถ้าถอยทำผิดจริง

ขอโทษแทนน้องพลอยด้วย
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
คุณไม่ต้องขอโทษเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำ
เอมมี่ขออโหสิกรรมนะคะกับขออโหสิกรรมด้วย
เอมมี่เองไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าในฐานะที่น้องมาเซ็นสัญญากับทางบริษัทเรา
ส่วนหนึ่งที่เราต้องเป็นคนดูแลน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขออโหสิกรรมแล้วก็ขอโทษแทนทอนทอยด้วย

นี่ค่ะก็เป็นเสียงจากทางฝั่งคุณเดย์แล้วก็คุณเอมมี่
ที่วันนี้มาร่วมงานศพนะคะ

ที่เป็นคนชักชวนเข้าวงการบันเทิง

แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องพิมด้วยนะคะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับคุณทอฝันค่ะ
ซึ่งเป็นคนชวนถอยเข้าวงการบันเทิง
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดินทางมาที่สารอาญามีนบุรี

ทอยน่าจะได้ประกันตัวชั่วคราวในชั้นศาลนะคะ
กะว่าถ้าได้รับการประกันตัวเนี่ย
ตั้งใจจะพาถอยมาไหว้ขอขมาศพน้องพิม
แต่สุดท้ายศาลก็ไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ก็ได้เจอหน้าถอยตอนคุมตัวขึ้นรถส่งเรือนจำแค่แป๊บเดียว
คุณทอฝันบอกว่าเท่าที่สังเกตสีหน้าแววตาเนี่ย
อยดูเครียดแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา

ที่เขาเกาะลูกกรงแล้วยื่นนิ้วออกมา
ทำนองว่าเป็นการบอกลานะคะ
เขาก็บอกว่าให้อดทนในเมื่อเราทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
ศพน้องพิมแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องพิมด้วย

ที่มีเจตนารมณ์ว่าอยากจะมาขอโทษนะคะแล้วก็ขอคำมาครอบครัว
คุณทอฝันเขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าถอยเนี่ยรู้สึกผิดจริง

ก็สะเทือนใจค่ะเพราะว่าแม่คือรู้จักกันตั้งแต่เดือนพฤษภาก็จริง
แค่สองสามเดือนก็จริงแต่ว่ามันก็เราก็เขาเรียกว่าอะไรนะทีมยามาเนี่ย
พี่เดย์กับเอมมี่ก็ส่งเรียนนะคะส่งเรียนการแสดงส่งเรียน กีต้าเรียนร้องเพลง
ก็ผูกพันกันเนอะเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่น้องกันนะคะ
เขาบอกว่าเสียใจเขาทำผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องอารมณ์ชั่ววูบของเขา
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วก็ ขอโทษแทนน้องทอยด้วยนะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพอฟันรู้สึกเสียใจจริงจริงค่ะ
ผมไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ทนายเจมส์บอกว่ามันก็ยังมีข้อมูลบางชุดเนาะ
ถอยก็ให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวนทั้งหมด
บอกว่าจะขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวนะคะ